มาดูเรื่องที่ปั๊มน้ำมันกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะเด็กปั๊มก็เดือดร้อนอีกแล้วค่ะมีคนมาเติมน้ำมันแล้วซิ่งหนีไป ไม่จ่ายเงินนะคะ แต่เขาก็ให้ตำรวจเนี่ยช่วยกันตามหาปรากฏว่าตำรวจสายตรวจไปเจอรถคันนี้นะคะคนขับคนที่หนีมาเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องค่ะพูดจาอ้อแอแล้วสุดท้ายก็หนีตำรวจไปอีกรอบฮะอ้าว เอาอีกแล้ว

นี่คือเหตุการณ์หลังจากที่ผู้ชายคนนี้นะคะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่งริมถนนเพชรเกษมที่จังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆ
ตอนไปเนี่ยยังโบกมือบ๊ายบายให้พนักงานด้วยนะนี่นี่คือตอนที่เติมนะคะเดี๋ยวดูตอนเติมเสร็จแล้วก็จะขับรถออกไปค่ะ
ทางปั๊มเนี่ยนะคะตอนที่เขาเจอเหตุการณ์เนี่ยเขารีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้ช่วยกันสกัดนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยรถคันนี้ก็ไปอยู่บนท้องถนนแล้วตำรวจสายตรวจเนี่ยเป็นคนไปเจอนะคะ
นี่เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วค่ะ
เด็กปั๊มบอกโบกมือบ๊ายบายด้วยนะคะตำรวจเนี่ยไปเจอรถคันนี้นะคะ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ยังพูดจาวกไปวนมา
แล้วก็ใช้ช่วงที่ตำรวจเผลอเนี่ย
ตำรวจสพเหนือคลองตอนนี้ก็กำลังติดตามรถคันนี้นะคะ
แต่ว่าเขารู้ทะเบียนรู้อะไรอย่างนี้
แต่เขาตรวจสอบแล้วตอนนี้ก็คือทราบว่า
คนที่ขับรถคันนี้ไม่ใช่เจ้าของรถ

แต่พอทราบเท่านี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องเชิญเจ้าของรถมาสอบ
เพื่อที่จะติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ